ไปดูกันหน่อยวันนี้เราเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับ
เป็นการรวบรวมเมนูเด็ดทั่วทิศสารถิ่นแดนไทย
โอ้โหเรียกได้ว่าทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยแหละ
รวบรวมเมนูเด็ดดังดีอร่อยมาฝาก

เตรียมกระเพาะของคุณไว้รอเลย
โอ้โหร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยมากนะครับ
แล้วก็เที่ยงมันเหมาะมากที่จะไปทานก๋วยเตี๋ยวครับ

ยางมะตูมยางมะตอยราดถนน

นี่มาพร้อมกับน้ำซุปเจ้มจ้นกลมจ่อม
อร่อยตั้งแต่คำแรกยันคำสุดท้ายแหละครับ
อยู่ที่ไหน ที่ร้านชิวลม ชมเล ชิวลมชมเลนะที่ตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัด ที่ไหนคะ
สงขลา อ่าลงไปที่สงขลาปากใต้บ้านเราครับ
มีเมนูนี้ให้ได้ลองทานกันดูนะครับ
ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรใหม่ใส่ไข่แดงแบบเยิ้ม

เมนูของทางร้านเขามีหลายสูตรนะมีทั้งสูตรแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
สูตรน้ำใสก็มีแล้วก็สูตรซอสแดงอารมณ์ก็คล้ายๆกับเย็นตะโฟแหละคุณผู้ชมครับ
โดยทุกเมนูเรียกได้ว่าเขาจะใส่ทั้งตีนไก่หรือว่าขาไก่นี่แหละ
แล้วก็มีเนื้อหมูลงไปด้วยเนื้อปลากระพงก็มี

แล้วทุกเมนูคุณผู้ชมก็จะใส่ไข่ยางมะตูมลงไปด้วย

เข้ามากเลยนะครับกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ

ราคาไม่แพงชามละยี่สิบห้าบาทแบบธรรมดาแต่ถ้าพิเศษก็สามสิบ
แล้ววิวเนี่ยโอ้โหสุดยอดคุณทานก๋วยเตี๋ยวไปนะ

โอ้สุขอกสุขใจอะไรขนาดนี้

นั่งห้อยขาชมทะเลกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยฟินกันได้
ราคาก็สบายกระเป๋าอีกด้วย
ยิ่งช่วงสิ้นเดือนแบบนี้อะไรมันจะเหมาะขนาดนี้